คุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นคนบ้าจี้
บ้าจี้ในที่นี้ไม่ใช่แค่จีแล้วหัวเราะนะ
บ้าจี้ในที่นี้ก็คือว่าเวลาเราไปแกล้งแล้วเขาแบบตกใจอย่างรุนแรง
หรือว่าเขาคล้อยตามหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
คือเข้าใจนะความเป็นเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนบ้าจี้เราอยากแกล้ง
เพราะว่ามันสนุกจริงคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวให้ไปดูคลิปคลิปนี้หน่อย
งานนี้บอกเลยว่าแกล้งคนบ้าจี้แบบนี้มีคนคำรามนะคะ
ตกใจค่ะเพื่อนค่อยคลานไป

ดิฉันว่าคนแกล้งลำบากกว่าอีก
คุณต้องทั้งคลานทั้งเลื้อยไป
คลานดุ๊กไปถึงไปถึงแห่ใส่เพื่อนอย่างนี้
เพื่อนแค่ตกใจแห่กลับเฉยเท่านั้นเอง
แต่เอาจริงแกล้งกันแค่นี้ได้

บางคนถ้าแบบว่าเออถืออาวุธอาวุธอะไรอย่างนี้
ถือมีดหรือทำอะไรต่างที่มันเป็นความเสี่ยง